คุณแม่นุ๊กค่ะคุณแม่นุ๊กสุธิดาลูกสองแล้ว
แต่ว่าเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าคุณนุ๊กเขาเป็นคนตรงแรง
เขามีการโพสต์ไอจีขึ้นมาเขาบอกว่า

แต่เขาพูดในเชิงที่ว่าเกี่ยวกับคนทำธุรกิจเรื่องของการออกกำลังกาย
แล้วก็เห็นแก่ตัวไม่มีน้ำใจนักกีฬา
มันน่าอายนี่ยาวมาก
แล้วก็มีแฮชแท็กหยุดสตอเบอรี่ด้วย
แรงมากเลย ใช่คือ หลายๆ คน คืออ่าน ไปเนี่ยสะดุ้งทั้งตำบลนะเอาจริง คือเพราะว่าแรงมาก
เขาก็พุ่งเป้าไปที่ใครล่ะคะคนทำฟิสเน็ต
เพราะว่าคู่นี้เขาก็มีคดีกันอยู่แล้ว

แต่ว่าล่าสุดพี่นุ๊กเขาก็ไม่ปล่อยให้เดากันไปนาน
ก็เลยออกมาชี้แจงพร้อมกับเคลียร์ให้ฟังแบบชัด
้วนเดียวจบไปเลยว่าก็ไม่ได้พาดพิงถึงนักแสดงร่วมวงการทั้งสองคน
ไม่ว่าจะเป็นคุณบุ๋มหรือว่าคุณเจนนี่
แต่เป็นเรื่องของเพื่อนเธอเองที่กำลังประสบปัญหาดังกล่าว
เธอจึงอยากเตือนสติทุกคนที่ดำเนินธุรกิจนะคะว่า
ให้ทำด้วยความที่มีน้ำใจซึ่งกันและกันก็เท่านั้นเอง
ต้องขออนุญาตเลยนะคะว่าอาจจะเป็นการพูดครั้งเดียว
แล้วก็จะไม่สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้อีก
เพราะว่าจริงไม่ได้อยากจะมีเรื่องและไม่ได้อยากจะทะเลาะกับใคร
แต่ว่ามันเป็นการพูดโดยการเอาความจริงมาพูด

เพราะรุ่นนี้น่าจะสิ้นอายุไขไปหมดแล้วคนที่
คนที่ชอบเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบเข้าใจในความจริง
มองว่าเราพาดพิงเจนี่ที่มีคลาสเดียวกัน อ๋อ อันนี้ก็
แล้วแต่คนมองแต่เจตนาเราไม่ได้ไม่ได้พาดพิงถึงถึงคนนั้นแน่นอนนะคะ
ถ้านุ๊กจะมีนิ่งถึงเจนนี่จริงนุ๊กโทรเลยดีกว่า
ไม่ค่ะ

อย่างที่เขาบอกเลยนะน้องนุ๊กนะ

แต่บางทีนะเรื่องมันอาจจะไปเกี่ยวกันได้
แต่พออ่านตอนแรกเอาพี่เปิ้ลตกใจนะ
เราคิดไปถึงคิดถึงจริง
ก็อยู่ที่ว่าใครเป็นคนตกใจมากกว่า
ไอ้คนตกใจเนี่ยแหละตัวขยายความ อ้าว

เจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองไทย ในเรื่องของแทมโปลีนก็ใครล่ะเจ้าแรก
ก็เลยเอ๊ะต่อมเอ๊ะมันก็เลยแบบทำงาน เพราะว่า เพราะว่าฝั่งทางเจนนี่เขาเคยบอกไว้ว่าของเขาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองไทยไง อ๋อมีอันนั้นด้วย

ก็หลายคนก็ไปโยงใยว่าไม่น่าจะใช่พี่บุ๋ม
เพราะว่าพี่เอกเขาก็บอกว่าเขาไม่มีธุรกิจนี้

และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นคุณนุ๊กไปคอมเมนต์ในอินสตราแกรมพี่บุ๋ม
ประมาณว่ายินดีด้วยนะกับเรื่องของธุรกงธุรกิจ